ไงคุณผู้ชมล่าสุดเหมือนน้องเขาจะมีแฟนแล้วนะ

แต่ว่าคุยไปคุยมาทำไมเขาดูสนิทกันจังเลย

เขาควงมาเปิดใจเปิดตัวกับไมค์บันเทิงไทยรัฐไปเลยจ้า
พระเอกคนที่ว่าก็คือหนุ่มจินจินนะค่ะ
มีผลงานละครวิกหมอชิดมากมาย
ถอดเสื้อแทบทุกเรื่องเลยลูกค่ะ

คือภาษากลางว่ารักได้แรงอก
เออนะคะถ้าภาษาใต้ก็คือหลังไหนแรงออก

จริงนะคะตอนแรกก็นึกว่าเป็นรักโปรโมทมังคำ

เห็นว่าทั้งสาวเปล่ากับหนุ่มจินเนี่ยเขาทั้งหยอกทั้งแกล้ง

พอพี่แจ๊กกะลินแซวว่าตกลงเป็นแฟนกันหรือเปล่า
สาวเปล่าเขาก็ไม่ปฏิเสธซะด้วยคุณผู้ชม
มันชักยังไงเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มอะไรกันเนี่ย

แต่ว่าอยากจะบอกเลยว่า
คีเกตเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันในภาพยนตร์ค่ะทุกคนค่ะ
เป็นพระนางจากภาพยนตร์เรื่องอะไรคะ

แบบนี้ ถ้าเป็นแบบน้องเปา ใช่

นิ้วต้องมาต้องมาแล้วหนึ่ง
ก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องรักได้แรงออกกันนะคะ
รับรองว่าสนุกมันแน่นอน

แล้วก็เขาไปอยู่ใต้ตั้งแบบสิบกว่าวันไงเขาก็เลย แจ็คนะเหรอ โดนัทยังมี ชิมนะแจ็คนะล่ะ แฟนหรือยัง
แล้วเมื่อไหร่ยูจะร้องเพลงเป็น เก๋ไฉด้วยการร้องเพลงแบบงงๆ แล้วเราก็งงว่านางร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย